ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่จะมาเตือนกันนะครับ
เพราะว่ามีสองสามีภรรยาที่เป็นคนร้ายเข้าไปในร้านขายยา
แล้วก็ช่วยกันนะฮะพฤติกรรมก็คือคนหนึ่งก็ทำเป็นถามนู่นถามนี่
จากเพศรัชกรจากคนที่ขายยาอยู่ที่ร้าน
ส่วนอีกคนนึงก็นู่นเลยฮะเดินไปหยิบของใส่กระเป๋าเลย
แล้วก็ขโมยของเข้าไป เนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดร้านหนึ่งจับเอาไว้ได้นะครับภาพนี้
ก็เป็นกล้องวงจรปิดที่อยู่ในร้านขายยาเวชพันธุ์แห่งหนึ่งนะครับ
อยู่ในย่านประชาสงเคราะห์ สี่สิบห้า กรุงเทพนะครับก็ย่านดินแดงนะครับ
จับภาพเอาไว้ได้จะเห็นว่าผู้หญิงคนนึงทำทีไปซื้อของ
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากเพศรัชกรที่อยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ในร้าน
ส่วนผู้ชายก็อาศัยจังหวะที่เพศรัชกรเนี่ยถูกเบี่ยงเบนความสนใจ
เข้าไปหยิบสินค้าบนชั้นวางของนะฮะหยิบใส่กระเป๋านะครับ
แล้วก็เดินออกจากร้านไปก่อนนะครับ ที่นี่เนี่ยได้ของไปเยอะนะครับ
ค่านี่เป็นหมื่นนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปสอบถามที่ร้านแห่งนี้
เจอกับนายวุฒิวัฒน์บุญมาซึ่งเป็นเพศรัชกรเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อสี่วันก่อนก็คือแปดเมษายนหลังเกิดเหตุที่ของในร้านหายไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เลยเจอแบบนี้เลยนะครับ ไปแจ้งความไว้ที่สอนอสุทธิศาลแล้ว
แล้วก็เอาคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์ในสังคมออนไลน์
เพื่อให้ช่วยกันตามหาคนร้ายแล้วก็เตือนภัยด้วยนะครับ
เพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ากำลังดำเนินการ
กำลังดำเนินการท่านด้านคดีอยู่ก็เลยเกรงว่าเดี๋ยวมันจะไปก่อเหตุที่อื่นอีกนะครับ
หลังจากนั้นเพียงสองวันร้านนี้แปดเมษายนนะ
สัชกรวุฒิวัฒน์บอกว่าสิบเมษายนเนี่ยเพื่อนที่อยู่ที่ร้านขายยาและเวชพันธุ์
ระแวกซอยอิสรภาพซอยเก้าย่านฝั่งธนบุรี
ก็ถูกชายหญิงคู่นี้เลยมาก่อเหตุลักษณะเหมือนกันเลย
ก็คือทำทีมาขอซื้อยาอีกคนอยู่ข้างหลัง
ฉวยโอกาสหยิบของใส่กระเป๋านะฮะอีกคนนึงอยู่หน้าเคาน์เตอร์ถามนู่นถามนี่
สัจกรในร้านจำได้เลยว่าผู้ชายคนนี้เคยเข้ามาซื้อยามาถามราคาแล้ว
เมื่อสองสามวันก่อนจึงคาดว่ามาดูต้นทาง นี่ไงเห็นไหม อืม อืม
สองสามวันก่อนก่อนที่จะมาที่ร้านที่อิสรภาพซอยเก้านะ
มาถามนู่นถามนี่ มาดูลาดเหลาก่อนมาเล็ง
คุณเขียนมาสอนดูตอนที่มาถามเมื่อภาพเมื่อสักครู่นะ
ตาไม่ได้มองคนขายเลยนะ มองแบบโอ้โห สแกนเลยมองของมองนู่นมองนี่ สำรวจสำรวจ
และอีกวันหนึ่งก็มาแบบนี้ฝ่ายผู้หญิงก็ถามนู่นถามนี่ผู้ชายก็หยิบปุ๊บ
หยิบแล้วก็ใส่กระเป๋าแล้วก็เดินออกไปก่อนนะครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยทั้งคู่ก็มาก่อเหตุแบบนี้นะครับ
บอกว่าผู้หญิงบอกว่าต้องการซื้อยาแก้ปวดไมเกรนให้กับเนี่ยผู้ชายที่มาด้วยกันนี่แหละ
ผู้เสียหายก็ขายสินค้าให้ตามปกติระหว่างพูดคุยสอบถามอาการฝ่ายชายก็ทำเป็นดูสินค้านู่นนี่นั่น
แล้วก็หยิบของแล้วก็ออกจากร้านไปก่อนแล้วฝ่ายหญิงก็เดินตามออกไปนะครับ
พอไปทั้งคู่แล้วพนักงานเขาก็ไปตรวจสอบสินค้าตามปกติก็ถึงพบว่าถูกขโมยของไปนะครับ
ที่ร้านแห่งนี้มีทั้งพวกครีมทาหน้าเจลล้างหน้าเจลแก้ฟกช้ำยาหม่องอะไรพวกนี้ด้วย
โดนไปรวมแล้วมูลค่าสามพันห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าร้านแรกเนี่ยที่เขาโดนก่อนเนี่ยโดนไปเกือบหมื่นนะครับ
แล้วใช้เวลาก่อเหตุเพียงแค่ประมาณห้านาที ร้านนี้อยู่ในท้องที่สอนอบางยี่เรือนะครับ
คดีก็ยังไม่คืบหน้าทั้งคู่เลย ค่ะ นะครับเพศรัชกรวุฒิวัฒน์บอกว่าชายและหญิงในคลิปคงเป็นสามีภรรยากันอะ
เพราะว่าก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งหลายพื้นที่บางที่เนี่ยบอกว่ามีพาเด็กสองสามขวบไปด้วยนะ
เพื่อจะอาจจะเบี่ยงเบนความสนใจเพิ่มมากขึ้น ครับ ใช่เราเคยนำเสนอข่าวไง คนร้ายบางคนชอบทำเป็นอุ้มเด็ก
ทำกันแบบเหมือนกับไปกันเป็นครอบครัวคนจะได้ไม่สงสัย
ครับ ท่านเห็นหน้าแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับเบาะแสต่างนะครับ
พฤติกรรมนี้ชัดเจนอยู่แล้ว คนร้ายชัดเจนอยู่แล้วอย่างนี้ นะคะ